สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ประเทศไทยของเราต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะ
ทำให้ในวันพรุ่งนี้ค่ะสภาพอากาศจะเย็นสบายนะคะไม่ร้อนมากแถมอากาศยังโปร่งด้วยนะคะไม่มีฝุ่นควันพิษ
แต่หลังจากนั้นค่ะหลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปอุณหภูมิเนี่ยจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อย
นะคะเนื่องจากมีห่อมความร้อนค่ะปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรานั่นเอง
ทำให้อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นค่ะเพราะฉะนั้น
ยังต้องใช้แน่นอนค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคะแต่ประเทศออสเตรเลียค่ะ
ขณะนี้ต้องเผชิญกับน้ำท่วมหนักในรัฐนิวเซาท์เวลส์ค่ะ บ้านเรือนเนี่ยต้องจมอยู่ใต้น้ำนะคะ
กระทบการสัญจรไปมาของประชาชนอย่างที่เห็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
มีระดับน้ำท่วมสูงระดับหน้าต่างบ้าน
มีประชาชนต้องเอาเรือคายักษ์ออกมาพายค่ะ

ทางการออสเตรเลียได้สั่งอพยพประชาชน
ต้องอบพยพไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อน
เพราะว่าล่าสุดฝนตกสะสมพุ่งทะลุปริมาณน้ำฝน
คาดการณ์ว่าจะตกตลอดทั้งสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมคะเอาใจช่วยออสเตรเลียกันด้วย

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ